คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนกลางคืนด้วยแล้วก็เป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วย
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยค่ะขับรถเก๋งมาแล้วก็ชนด่านเคอร์ฟิลล์
นี่ดูสิอยู่ในสภาพหน้ารถยับแบบนี้
ตำรวจนะพยายามไปคุยกับเธอพยายามให้เธอเนี่ย
วัดระดับแอลกอฮอล์ว่าให้เป่าซิเป่าซิ
ปรากฏว่าเธอก็ไม่ยอมเป่าอมอยู่แบบนั้นนะคะเนี่ย
แล้วเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
จากการที่เธอขับรถพุ่งชนด่าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนพะหนโยธินขาออก
บริเวณช่องทางด่วนหน้าโรงงานเคที่ตำบลคลองหนึ่ง

แล้วก็ป้ายสัญญาณไฟโดนชนได้รับความเสียหาย
แล้วก็เจอรถเป็นรถนิสสัน
ทะเบียนคอระคังถอถุงห้าห้าสองสามกรุงเทพมหานครนะคะ
ด้านหน้าเนี่ยเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
เมื่อสักครู่นี้ก็คือโดนชนได้รับความเสียหาย
ส่วนคนขับรถเนี่ยคือนางเออายุห้าสิบสามปีได้รับบาดเจ็บ

ส่วนเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นกระบะ
กระบะอีซูซูรถตำรวจเนี่ยนะคะ
เป็นของตำรวจสพคลองหลวง
ด้านหน้าก็โดนชนได้รับความเสียหาย

นอกจากนี้เนี่ยยังมีรถจักรยานยนต์ตราโล่

ตำรวจเองได้รับบาดเจ็บอีกสองนายนะคะ

เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่ากำลังจะกลับบ้าน

ไม่เห็นเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจอยู่

ทีนี้ค่ะทางด้านร้อยตำรวจเอก
ณัฐวัฒน์ทักษิณรองสารวัตรจราจร

บอกว่าจุดตรงนี้มันเป็นจุดเบี่ยงการจราจร

ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่
รถสีดำคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว

พากันกระโดดหนีกระเจิงคนละทิศคนละทางเลย

เวลาตั้งด่านเนี่ยทางตำรวจเองก็วาง
มีป้ายไฟมีสัญญาณไฟไซเรน

ตำรวจจราจรได้รับบาดเจ็บสองนาย

เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็เอาเครื่อง
ที่จะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ให้เธอเป่า

แล้วก็นำตัวผู้หญิงคนนี้ไปตรวจวัด

เธอก็ยังปฏิเสธอีก แน่นอนค่ะ ครับ
ถ้าเกิดปฏิเสธก็ต้องสันนิษฐานเอาไว้ก่อนเลย
ว่าเมานะคะตำรวจก็คุมตัว
ดำเนินคดีในข้อหาเมาสุราขณะขับรถ

เป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย

แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ